สำหรับกรณีสองเหตุที่มีผู้ชายสองคน
คึกขนองจะเมาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่โพสต์ภาพ
มีอาวุธปืนมีภาพเหมือนตัวเอง
ใส่ชุดไอโม่งใส่ชุดทหารหรืออะไรก็แล้วแต่
แล้วบอกว่าที่เทอร์มินอล ทเวนตี้วัน โคราชไปแล้ว
เดี๋ยวเจอกันที่ชัยภูมิเดี๋ยวเจอกันที่นู่นที่นี่
โดนจับดำเนินคดีกันไปแล้วยังไม่หมดนะคะ
อำนาจเจริญมาอีกแล้วค่ะ
นี่ค่ะเป็นภาพนี้เลยดูแล้วก็น่าจะยังอายุไม่เท่าไหร่เองนะคะ

เจอกันอำนาจเจริญเนี่ยในมือที่เราเซ็นเซอร์ไว้เนี่ยคือยืนถือปืน
ใส่เสื้อยืดใส่กางเกงขายาวสีดำยืนกดมือถือ
หันหลังหันข้างแต่ก็มือถือปืนนะ
แล้วดูจากคำพูดแคปชั่นที่เขียนเอาไว้เจอกันที่ห้างห้างหนึ่งอำ อำนาจเจริญ อืม
คนก็แชร์ด่าสิคะ คนถล่มยับเลยนะคะ
แล้วก็มีการส่งต่อไปให้กับเพจฮักอำนาจเจริญค่ะ
เพจฮักอำนาจเจริญเนี่ยก็ลงรูปภาพนี้แล้วก็แคปหน้าจอมานะคะ
แล้วก็เขียนด้วยบอกว่า อย่าเห็นเป็นเรื่องตลกเลยไม่ว่าเหตุผลใดก็ตาม
การกระทำนี้เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมไม่สมควรยิ่งกับสถานการณ์บ้านเมืองเช่นนี้
หากเจ้าตัวหรือญาติพี่น้องเห็นโพสต์นี้แล้วแจ้งลบเถอะ
ขอบคุณแฟนเพจที่แจ้งข้อมูลติดแฮชแท็กฮักอำนาจเจริญนะคะ
ซึ่งโลกออนไลน์ก็แชร์แบบแชร์ไปแชร์ไปจนกว่ามันจะรู้
แชร์ไปให้มันถึงตำรวจแชร์ไปให้มันโดนจับ
ว่าอย่างนั้นนะคะคนด่าเยอะมาก
พันตำรวจเอกวิเชียรวชิระแสงไพโรธผู้กำกับการสภ.เมืองอำนาจเจริญสั่งการทันทีเลยนะคะ
ให้ตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่ติดตามจับตัวเจ้าของเฟซบุ๊ก

เจ้าของเฟซบุ๊กคือนายอลงกรก้อนทองอายุยี่สิบสามปีค่ะ
จับได้ที่บ้านในตำบลหนองมะแซว
แล้วก็จับได้พร้อมกับนายวรเมฆบุญกันวัย ยี่สิบสอง ปี
ผู้ชายคนที่อยู่ในโพสต์พร้อมกับของกลาง
เป็นปืนปลอมหนึ่งกระบอกเสื้อยืดตามภาพ

จากนั้นก็นำตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพัก
สอบปากคำทั้งสองคนเขาว่าไงรู้ไหมคะ
ครับเขาบอกว่าเขา
ยอมรับสารภาพว่าเขาคือคนที่อยู่ในภาพในเฟซบุ๊กนั่นแหละ

เอามายืนถือเท่ขำแล้วก็ถ่ายรูปลงเฟซบุ๊ก
คือจังหวะทามมิ่งมันไม่ควรจะทำไง

ผมไม่รู้เรื่องกราดยิงที่โคราชอะไรเลย
พวกผมไม่ค่อยได้ติดตามข่าวก็เลยไม่รู้มันเกิดอะไรกันขึ้น

แต่เชื่อว่าทางอำนาจเจริญเองเขาก็ติดตามข่าวกันอยู่

ก็ไม่แน่ใจว่าไม่ได้พูดคุยกับคนอื่นเลยหรือเปล่า

ซึ่งเบื้องต้นค่ะพนักงานสอบสวน
ตั้งข้อหาร่วมกันนำเข้าสู่ระบบค
โดยที่น่าจะเกิดความเสียหายต่อการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศ
ก่อให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชนและทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัว
ฟังตรงนี้ไว้นะคะโทษนะคะจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
ฟังเอาไว้ดีนะคะใครที่คิดอยากจะทำเมาเอ่ยคึกขนองเอ่ย
ฟังเอาไว้ค่ะถ้าคุณรับได้ที่จะอยู่ในคุกและมีเงินที่จะจ่ายทำเลย
ยังไม่หมดแค่นี้นะไปต่อครับที่สุมราชธานี
ไปเดินเที่ยวเซ็นทรัลกันแค่นั้นนะฮะโอ้โหมันทำให้สังคมออนไลน์
ก็วิภาควิจารณ์เหมือนกันแล้วก็ชาวบ้านก็หวาดภาวะแหละ
ใครจะอยากไปเที่ยวกับคุณ เออแล้วเอาปืนไปเที่ยวห้างมันควรซะที่ไหนนะฮะ
คนก็ตอนนี้คนยังคงหวาดภาวะอยู่เรื่องความไม่ปลอดภัย
กลัวจะไปซ้ำรอยเหตุการณ์ที่โคราชนะครับล่าสุดในภาคภูมิ
พริ้งสกุลอายุสามสิบปีครับเป็นชาวบ้านหมู่ห้าตะบนมะขามเตี้ย
อำเภอเมืองที่สุราธานีแน่นอนเป็นเจ้าของเฟซบุ๊กอันนั้นนะฮะ
ก็ถูกเชิญตัวไปพบกับตำรวจก็คือพันธุ์ตำรวจเอก
สิริชัยสุขศาสตร์เป็นผู้กำกับสพเมืองสุรธานีนะฮะ
เขาบอกว่าผมต้องการจะไปแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วก็ชี้แจง
เจตนาที่โพสต์ภาพและข้อความดังกล่าว เขายืนยันว่า
ไม่ได้มีเจตนาจะโพสต์เฟซบุ๊คเพื่อให้ชาวบ้านเกิดความหวาดกลัว
และการโพสต์รูปอาวุธปืนนั้นไม่ได้หมายความว่าจะนำไปก่อเหตุเช่นเดียวกันกับที่จังหวัดนครราชสีมา
แต่ต้องการเตือนภัยว่าการไปเที่ยวห้างเนี่ยไม่ปลอดภัยจำเป็นต้องมีอาวุธป้องกันตัวเองเอาไว้
ซะอย่างนั้นนะฮะ ซึ่งรูปถ่ายอาวุธปืนก็นำมาจากสังคมออนไลน์ไม่ใช่รูปเขา
อยากขอโทษสังคมที่โพสต์ภาพและข้อความที่ทำให้ตกใจแล้วก็สัญญาว่าจะคิดให้มากกว่านี้
ก่อนจะโพสต์อะไรลงไปในโซเชียลมีเดียครับ
ไปที่เจตนาจริงคือแค่อยากให้ทุกคนระวังว่ามันจะเกิดเหตุขึ้นกับตัวเอง
ว่าต้องคอยป้องกันตัวอะไรอย่างนั้นเลยพี่
แล้วก็รูปที่เอามาลงก็ก๊อปมาจากเพจ

ใช่ใช่ครับพี่แบบนั้นครับพี่

ก็ถ้าผมทำให้ใครตกใจกลัวไปผมก็ต้องขอโทษด้วย

จากที่เราโพสต์เฟสไปมีคอมเมนต์มาว่าไง
ก็เยอะครับพี่แต่ตอนนี้เฟสผมโดนสแปมไปแล้วไม่อยู่แล้วครับ
จริงสองเหตุการณ์นี้ทั้งที่สุราชและอำนาจเจริญ

เปิดทีวีช่องสามสิบสองไว้ตลอดเลยค่ะ
คุณจะได้ไม่พลาดไม่ตกข่าวอะไรแบบนี้อีก
คุณจะได้ไม่ต้องมาบอกว่าไม่รู้จริงมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง

ข่าวกันโครมคุณลากตั้งแต่ช่วงค่ำจนถึงเช้าใช่ไหม

กลับบ้านไปเปิดไทยรัฐทีวีด้วยนะคะจะได้ไม่ตกข่าว
เอาเป็นว่าสำหรับเคสนี้พันธุ์ตำรวจเอกสิริชัย
ผู้กำกับการสพเมืองสุราชธานีสอบปากคำในภาคภูมิแล้ว
ก็เห็นว่าไม่มีเจตนาที่จะก่อเหตุตามที่โพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
ก็เลยตักเตือนแล้วก็กำชับไปว่าอย่าได้คิดโพสต์หรือทำอะไรแบบนี้อีก
เอาจริงนะคุณผู้ชมไอ้การโพสต์รูปอาวุธ

ป้องกันตัวหรือใช้ก่อเหตุก็คืออาวุธ
การโพสต์ภาพนี้มันไม่มีทางทำให้คนอื่นไม่ตกใจค่ะ
ใครเห็นก็ต้องตกใจเพราะมันคืออาวุธที่ใช้สังหารคนได้นะ
สิ่งที่เขาพูดก็ไม่ถูกต้องนะไปห้างไม่ต้องเอาปืนไปครับ
ไม่ต้องชวนกันยกปืนไปช้อปปิ้งหรือไปห้างไม่ต้องค่ะ